วันนี้เรียกได้ว่าคนที่ทำจมูก
จริงแล้วขอให้เลือกคลินิกที่ดีนะฮะ

แล้วก็นางสาวเต้เนี่ยอายุยี่สิบห้าปี
ผู้เสียหายเนี่ยเดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ย
หลังจากถูกแพทย์ศัลยกรรมชื่อดัง
ที่เคยทำคนไข้เสียชีวิต

เขาเคยทำคนไข้เสียชีวิตจากการดูดไขมันมาแล้ว

กลับมารับจ้างเป็นหมอสันอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้ ใบอนุญาตไม่มี จริง ขออนุญาตย้อนกลับไป ย่านแถวห้วยขวางเนี่ยแหละ ไม่แล้วก็มีเรื่องเล่า ไม่ อุ้ยย่านนี้น่ากลัวมาก

อยู่แล้วตรงเนี้ยคลินิกเนี้ยมีเรื่องเล่าเยอะเรื่องเนี้ยมีเรื่องเล่า ย่านนี้มีเรื่องเล่า
บางคนเนี่ยลูกค้าหน้าพังไปเลยนะฮะ โอ้ย

แล้วก็หลายคนเนี่ยสิ่งที่ได้รับของแถมมาคือ

เขาเปิดใจเผยว่าตนเองเนี่ยเห็นจากรีวิวจากคนที่รู้จัก
ไปทำหน้าผากที่คลินิกดังกล่าวมา

ส่วนใหญ่จมูกเวลาไปทำมาแล้วชอบต้องเอามาแก้

เคสรีวิวเนี่ยก็จ่ายแค่สองหมื่นห้า อ่า

หมอมันไม่สวยอะ

แผลยังไม่ทันจะแห้งเลยสามครั้งในหนึ่งอาทิตย์น่ะ

รวมแล้วสิบหกครั้งในระยะเวลาหนึ่งปี

๑๖ครั้งใน๑ปีแล้วนั่นคือผลที่ออกมาคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณหมอบอกคุณ
มันไม่ได้เปล่า แต่ปรากฏว่าความจริงแล้วเนี่ยเอาตามการแก้จริงมันจะต้องถอดซิลิโคนออกมา
หมายถึงใช้อันเดิมเหรอคะ มีใช้อันเดิมได้นะคะซิลิโคนถ้ามุดแกนบางอันอะใช้อันเดิมถูก
ไม่แต่อาทิตย์เดียวสามครั้งหนูว่าเกิน ไป อะ อันนี้มัน ไม่ใช่ แล้วล่ะอันนี้มันไม่ใช่วิธีการทางการแพทย์แล้วล่ะ
สุดท้ายก็คือให้ให้ฉีดไปเจ็ดวันถูก แล้วก็ไม่มีการถอดพักจมูกเลยรักษาต่อไปเรื่อยๆตลอดเวลาการแก้จมูกเนี่ยตนก็เคยถามหมอไปว่า
หมอ มันไม่เห็นจะดีขึ้นเลยอะทำไมหมอให้ทำอย่างนี้อะหมอบอกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง เพราะเคสของเราเนี่ยเป็นเคสที่แก้ยากเหลือเกิน เดี๋ยว
จากนั้นก็ได้ไปแก้จมูกกับหมอคนดังกล่าวครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ไม่ดีขึ้นครับจึงตัดสินใจบอกกับหมอว่า
หมอหนูขอยุติการรักษาแล้วนะ
เพราะทำไปแล้วมันมีแต่แย่ลงแย่ลง

หนึ่งการเดินทางมาทำมันเสียทั้งค่าเดินทาง

แล้วบางทีมันต้องหยุดงานไงคะถูกไหม

โอ้ย อย่างเงี้ยเหรอคะ ที่ผ่านมาเนี่ย
โดนไล่ออกจากงานเพราะลาเยอะ
คุณคิดดูว่าเอาจริงเราคิดถึงเขา

ใช่มันก็ต้องไปลางานไป

คือแก้ขนาดเนี้ยเขาไม่ไหวอยู่แล้ว
ในที่สุดเนี่ยโดนไล่ออกจากงานเพราะลาเยอะ
ชีวิตทุกวันนี้พังหมด

ปัจจุบันเนี่ยไม่กล้าเจอหน้าคน

จากแจ้งการยุติขอการรักษาเนี่ย

ดังนั้นจึงอยากร้องเรียนให้คุณหมอเนี่ย
เอางี้นะชีวิตมันก็พังไปแล้ว
ขอให้ช่วยเรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นหน่อย
ยังไงมันจะปล่อยให้หน้าเน่าจมูกเน่าอย่างนี้มันไม่ได้หรอก
คือมันจะต้องไปรักษากับหมอที่เป็นแบบว่า
เนื่องจากไม่อยากเจอหมอคนเดิมให้แก้อีกแล้ว

ครั้งที่ห้าครั้งที่หกก็ได้ไปเช็คประวัติหมอ

ผลงานล่าสุดคือทำคนไข้เสียชีวิต
นั่นคือผลงานล่าสุดที่ชื่อดังใน

พวกเราพูดกันว่าเรามีมีโอกาสที่จะหาหมอใหม่
มีเงินถูกต้องแต่เขาเสียไปแล้ว
ตอนนั้นน่ะตกใจเวลาที่ไปเช็คประวัติหมอปุ๊บ
หมอเคยทำคนไข้ตายหมอเคยติดคุก

มันต้องไปจ่ายเงินทำใหม่ แก้นี่ก็แพงอยู่ดีอีกมันทำไป แล้วมันทำไปแล้ว
ถอนตัวก็ไม่ได้ไง ขนาดเดียวกัน
ทนายรณรงค์กล่าวว่าจะพาผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
แล้วก็จะนำผลตรวจมาใช้ในการประกอบคดี
แล้วก็จะไปแจ้งความกับกองปราบปราม
รวมถึงสคบนะฮะ
เพื่อให้เข้าไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวได้มาตรฐานหรือเปล่า
คนถามมาเยอะมากบอกว่านี่หมอจริงใช่ไหม
เป็นหมอค่ะแต่เคยประมาทมาแล้ว
เพราะว่าบางทีแบบเรื่องของการติดเชื้อเรื่องอะไรอย่างนี้อีก

อันนี้เสร็จแค่ค่าทำอย่างเดียวสองหมื่นห้า ใช่ค่ะ

แล้วแต่แบบราคาแบบวิธี

ก็ถามเลยราคาเท่าไหร่ปกติสองหมื่นห้า

สมัยนี้ยังได้อยู่ใช่ไหม หนูขา

บางคนทำเจ็ดพันออกมาสวยก็มี

พี่พูดไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่มันถึงจะพอ

เกือบล้าน หมอสมศักดิ์ เป็นล้านเลยเหรอ

เขาเรียกว่าอะไรโปรไฟล์ความมั่นใจหลายอย่างของ
แต่เพราะฉะนั้นไอ้ราคามันพูดไม่ได้

นอนขึ้นเตียงพร้อมผู้ชายจับมือกันด้วย

นอนจับมือกันนะเวลาอยู่เตียง ปรากฏผู้ชาย ทำออกมา ล้อ หลอกของอีรุดเบี้ยวไง หนูก็งง จับมือ ทำอะไรว้ายกระทั่งหมอคนเดียวกันด้วยซ้ำอ่าโอเค อยู่ ที่ดวงเหรอ อยู่ ที่รูปหน้าเฮ้ย ไม่ แต่บางทีมันก็อยู่ที่ โครงสร้างจมูกหน้าอะไรอย่างเงี้ ย หมอคนเดียวกันผ่า ที่เดียวกันนะ ตั๊กเนาะ ผ่าที่เดียวมันอยู่ที่ โครง เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่า ไม่ได้ข่าวว่าสองหมื่นห้าออกมาสวยๆมี ถามว่าห้าหมื่นออกมาเน่ามีไหม อ่า
หลังจากนั้นว่าโอเคล้างแผลยังไง
การดูแลการติดเชื้อยังไงอะไรยังไง
บอสจะแบบเกิดอะไรขึ้นจะดูแล รับผิดชอบยังไงรับผิดชอบกันยังไง

บางคนอะที่บอกที่พี่บอกเคสเป็นล้านล้านอะไป
บอกทำไมไม่คิดจะทำเมืองไทยตั้งแต่แรก

ยากจังเลยอย่างเงี้ยเนอะ
ใช่แต่ว่าคือผู้หญิงอะเนาะหน้าตามันสำคัญนะ
มันคือเรื่องใจอย่างเดียวเลย ไปเปิดภาพที่แบบ
ไม่แบบเมื่อกี้เรายังมีเซ็นเซอร์เพื่อความอะไรเนาะ

คลินิกนี้เขามีชื่อเสียงมานานแล้วเธอ

ความจริงเราเคยเล่าคลินิกนี้มาหลายรอบหลายเรื่องแล้วลูก
หลายรอบแล้วแต่แค่ไม่ได้บอกชื่อว่าขาว
มันต้องไม่มีใบเขาต้องโดนถอนใบไอ้นี่แล้วนะ

แล้วก็เนี่ยเกิดเป็นความเสียหายอย่างนี้

จริงเข้าใจว่าวันหนึ่งโลกเราจะถึงโลกที่แบบ
เราจะทำศัลยกรรมกันแบบว่าเหมือน

จริงแต่คุณก็ดูสักนิดนึงดีกว่า

เป็นไปได้ความเป็นไปได้
ทะลุบางทีทำมาแล้วทะลุก็เยอะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา